ไปดูอุบัติเหตุจากประตูรั้วเหล็ก

ครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นประตูรั้วเหล็กบานใหญ่เลยค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคือเราจะเห็นความหนักของประตูรั้วเหล็ก
ก็ตรงที่มันล้มลงไปแล้วอีกคนนึงที่ไม่โดนเนี่ยยกไม่ขึ้นนะคะ
ต้องตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยกัน

แล้วปรากฏว่าคนที่โดน ใช่คนที่โดนล้มทับเนี่ยคือเป็นหมดสติอะ ออกมาเกินไปหน่อย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณเบียร์ซึ่งเป็นหลานของผู้บาดเจ็บเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าคือคนที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นลุงของเขานะคะ
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศรีสะเกดนะคะ
คุณลุงกับน้องชายคุณลุงเนี่ยก็ซ่อมประตูเหล็กอันนี้อยู่แหละนะคะ
หยอดน้ำมันประตูเพราะว่าเขาบอกว่ามันฝืด
พอหยอดเสร็จก็ลองทดสอบลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูตอนเลื่อนเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่ามันหลุดจากรางแล้วมันก็ล้มทับคุณลุงจนคุณลุงเนี่ยสลบไปนะคะ
น้องชายคุณลุงยกไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยค่ะชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันนะยกขึ้นมา
ก็โชคดีค่ะที่ไม่เป็นอะไรมากนอนโรงพยาบาลดูอาการหนึ่งคืนแล้วก็กลับบ้านได้
ก็ต้องซ่อมประตูให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมด้วยให้แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมนะคะเนี่ยค่ะ
อุทาหรณ์จริงคุณผู้ชมนี่ขนาดกำลังโฟกัสอยู่กับการซ่อมประตูนะคะ
มันก็ยังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจนได้

อันตรายมากจริงเนี่ยค่ะ